หอย ที่ผมเลี้ยงอะเสียรายได้อย่างเดียว โอ้คุณชอบอะ
แต่ที่นี่เขาเลี้ยงแล้วมีรายได้ ดูเขาไว้เป็นตัวอย่าง
ครับผมน้องใบตองฟาร์มเลี้ยงหอยเชอรี่ เกษตรกรในพื้นที่
ตรงนี้ก็คือตำบลโนนคล้องอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้เกษตรกรในพื้นที่หลายคนเขาหันมาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
บอกเลยนะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
กลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่สร้างรายได้อย่างงามเลยล่ะฮะ
นี่แต่ก่อนบอกเลยนะว่าไม่ใช่แบบนี้เราไปทราบข้อมูลมาจากใคร
คนนี้เลยครับนายมนตรีกุฎอ้วนนะครับเป็นประหลัดเทศบาลตำบลโนนคล้อง
และก็เป็นเกษตรกรที่ทำการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนั่นแหละเขาก็เล่าว่าหอยเชอรี่ที่แท้ทรูที่แท้จริงแล้ว อืม
มันเป็นศัตรูพืชตัวฉกาจของชาวนาชาวนาเขาไม่ชอบเลย
ซึ่งในช่วงทำนานหอยเชอรี่เหล่านี้มันจะกัดกินต้นข้าวจนได้รับความเสียหาย
ค่ะ แต่ปัจจุบันครับ จากศัตรูกลายเป็นมิตรที่แสนดี อุ๊ย
ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เขาเอาหอยเชอรี่มารับประทานแล้ว ก็ เป็นยังไง ค่ะ
พบว่าเนื้อมันมีรสชาติที่อร่อย
ประกอบกับผลการวิจัยนะ
ระบุว่าเนื้อหอยเชอรี่มีโปรตีนสูง

เขาก็เลยเริ่มทดลองนำหอยเชอรี่มาเลี้ยงในบ่อหรือว่าหนองน้ำนี่แหละ
จากนั้นนะครับก็มีการคัดขนาดแล้วก็คัดสายพันธุ์
จนได้หอยเชอรี่ที่เนื้อนุ่มหวานหอมกรอบ
ตัวใหญ่คุณดูเปลือกมันดิดูกระดองมันดิ
เอาจริงเอามาทำกินได้เฉยเลยครับ
ราคาจำหน่ายหอยเชอรี่สีทองราคา ราคาแบบว่าที่จะขายเป็นกิโลกรัมนะ
กิโลกรัมละสองร้อยบาทอันนี้ขายแบบทั้งตัวนะ
แต่ถ้าหากแกะแกะขายเฉพาะเนื้อมันอะ

เพิ่มขึ้นไงเอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียวกิโลกรัมละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาท
บาท เอ้าเป็นไง จริงครับแล้วตอนนี้เขาบอกว่าทำนะเพาะขายนะเท่าไหร่ก็ไม่พอ โอ้โฮ รายได้ดี
เป็นที่ต้องการของตลาดมากเขาก็เลยมองว่าเอางี้เกษตรกรท่านไหนตั้งใจที่อยากจะมีอาชีพเป็นรายได้เสริม
แบบการเลี้ยงหอยเชอรี่แบบนี้ไปศึกษาหาความรู้กันได้เพราะว่าที่นี่เขายินดีที่จะให้ความรู้
เขาให้ข้อมูลเรื่องของการทำมาหากินได้ด้วยนะคะมาอีกหนึ่งเรื่อง